ส่วนช่วงนี้พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหม

ใครยังนึกไม่ออกอยากจะพาไปที่นี่
ที่จังหวัดบึงกาลนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูภาพความสวยงามของการท่องเที่ยวที่นี่กันหน่อยนะ
นี่เลย เห็นแบบนี้แล้วอาจจะยังนึกไม่ออก ว้
นี่มันโขดหินอะไรทำไมมันถึงยาวขนาดนี้

เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสามวานสามวาน

จะเหมือนปลาวานก็ได้เหมือนเรือดำน้ำก็ได้

ก็ว่ากันไปแต่มันใหญ่ยักษ์มาก
ถูกสร้างขึ้นโดยธรรมชาติ
เขาว่ากันว่าประมาณสักเจ็ดสิบห้าล้านปีที่แล้ว

ผมต้องเป็นไดโนเสาร์ครับ ไม่ใช่โอ้ยน้องนิวนะเอา คุณอาจจะเป็นแมลงสาบ
คุณใบตองนี่แม่ เอ้าที่นี่ที่ไหน ที่ ค่ะ ค่ะ ที่ บึงกาฬ
ที่บ้านนี่ที่บ้านโนนไซทอง ศูนย์จัดการกลุ่มป่าสงวนแห่งชาติอ๋อ
ที่ หนึ่งห้าสี่ ตำบลโคกล่องอำเภอเมืองบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาลนะครับที่นี่เขาเรียกสั้นว่าภูสิง
มีความงดงามแบบธรรมชาติแล้วก็จุดชมวิวที่สำคัญ
ก็คือถ้ำฤษีนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอก
จุดชมวิวแห่งนี้ก็คือหินสามวานเป็นความงดงามที่ทางธรรมชาตินะ
ได้รังสรรค์สร้างเอาไว้เนิ่นนานเป็นสิบล้านปีกันมาแล้ว
อย่างที่บอกประมาณสักเจ็ดสิบห้าล้าน ปี อะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ เจ็ดสิบกว่า ล้าน ปี ค่ะ
ไปที่นี่กันเยอะไปทำอะไรรู้ไหมนอกจากจะไปชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้
ถ่ายรูป ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปชมพระอาทิตย์
ลอดผ่านสายหมอกที่โผล่มาจากฝั่งสปปลาวครับ อ๋อ
แล้วนี่ยังสามารถสูดกลิ่นไอธรรมชาติในยามเช้าแล้วก็เซลฟี่อย่างที่น้องใบตองบอก
ถ่ายรูปกันได้สวยงามยกไม้ยกมือกันแบบนี้
เอาให้ตะคิวขึ้นกันไปเลยนะครับ ระวังด้วยนะต้องระวัง นิดนึงนะแบบเนี้ย
วิวสวยอย่างนี้อากาศก็น่าจะดีกางเต็นท์ได้ไหมคุณกางเต็นท์
งเต็นต์ได้ครับเพราะว่าที่นี่เขาได้จัดเอาไว้แล้วนะครับ
สถานที่สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวที่จะไปตั้งเต็นท์
ไปพักที่นี่นะครับกางเต็นต์ตามจุดที่
เจ้าหน้าที่นั้นกำหนดเอาไว้นะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะไปพักค้างแรมเนี่ย
ทางสำนักงานที่นี่นะครับกรมป่าไม้ที่นี่เนี่ย
เขาก็จัดสถานที่เอาไว้ให้ค้างแรมอยู่บริเวณด้านล่างด้วย

ผมแนะนำนะครับว่าให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ซะหน่อยละกัน
เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อ อำนวยความ สะดวก อำนวยความ สะดวก ใช่

ติดต่อกรมป่าไม้จังหวัดบึงกาฬได้นะครับ โอ้
นี่น่าไปเหมือนกันเนอะยิ่งเห็นภาพมุมสูงแบบนี้

จะเป็นภาพประทับใจขนาดไหนคุณผู้ชม
แล้วไปชมวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาได้เลยนะ
แล้วก็มีพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมา
แต่ว่าอาจจะต้องตื่นเช้ากันนิดนึงนะคุณผู้ชม

ถ้าตื่นสายคือพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ อาจจะร้อนมากหน่อย ไม่ไม่รอแล้วนะ พระอาทิตย์ไม่ รอ เอาทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปแล้วก็ แนะนำ เออ ขึ้นก่อนไม่รอแล้ว นะพระอาทิตย์บอกบาย ค่ะ
อาจจะร้อนมาก